มาต่ออีกเรื่องหนึ่งหนุ่มใหญ่คนหนึ่งโพสต์เรื่องนี้ไว้
เพื่อเตือนเพื่อนหนุ่มใหญ่ด้วยกันอย่าหลงเชื่อนะฮะ
ไม่ได้อย่าหลงเชื่อสาวนะอย่าหลงเชื่อคนที่ปลอมเป็นสาวสวย
แล้วจะรู้ไหมว่าใครปลอมไม่ปลอมอะ
ระบุว่าถูกหญิงสาวชื่อวันนาหลอกเชิดเงินไปหลายพันบาท
โดยหนุ่มใหญ่รุ่นลุงคนนี้เขาโพสต์ไว้แบบนี้ครับ
ช่วยด้วยครับผมถูกผู้หญิงในรูปซึ่งเป็นแฟนของผมเอง

ไปเจ็ดครั้งแล้วครับตอนนี้บล็อกเฟสผมซะงั้นนะฮะ
แต่ในภาพผู้หญิงที่ชื่อวันนาของคุณลุงคนนี้กลับเป็นภาพของเจนนี่ไงคุณ
ซึ่งใครก็รู้จักนะแต่คุณลุงอาจจะไม่รู้จักไง

แสดงว่าวันนาเนี่ยแอบอ้างเอารูปเจนนี่มาใช้ถูกต้องไหม
ใช่แต่เราก็ไม่รู้แหละว่าสรุปแล้ววันนาจะมีตัวตนจริงไหม

ใช่นะครับก็นี่แหละฮะ
โพสต์นี้นะครับก็คุณลุงเนี่ยเอามาโพสต์ไว้บอกว่าโดนผู้หญิงหลอกนะฮะ
แล้วก็คุณลุงเคยเขียนถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้
บอกว่าผู้หญิงคนนี้คือวันนาแฟนผม
วันหนึ่งผมจะพาเธอก้าวพ้นความจนมาอยู่กรุงเทพด้วยกัน
แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะฮะคุณลุงบอกว่า
นี่วันเกิดของผู้หญิงคนนี้สุขสรรค์วันเกิดนะ
วันนาที่รักของพี่ถึงเราจะเคยคุยกันแค่ในเฟซบุ๊ก
แต่เราก็คบกันมาสามเดือนแล้ว
วันหนึ่งพอเธอยอมเจอพี่จะซื้อของขวัญให้เธอ
ใช่ค่ะแล้วก็มีรูปของคุณเจนี่ใส่เสื้อ
ยี่ห้อดังแบรนด์หรูนะเขาก็โพสต์บอกว่าเสื้อแบรนด์นี้
แถวตลาดแถวบ้านผมมีเยอะเดี๋ยวผมจะเหมาให้เธอหมดเลย
จริงคุณลุงคนนี้โพสต์หลายครั้ง
ก็มีคนเข้าไปเตือนกันบ่อยเหมือนกัน
คนที่เขารู้จักเจนนี่แบ็คพิ้งเขาก็บอก

นั่นเขาเป็นนักร้องดังนู่นระดับอินเตอร์นู่นลุง

ก็มีคนคอยเตือนนะฮะยับไป
แต่คุณลุงเขาก็อาจจะไม่รู้หรอกแล้วก็ไม่ได้เชื่อนะฮะ
ทีนี้ครับเมื่อคุณลุงเนี่ย
โดนหลอกยืมเงินไปบ่อยครั้ง
คุณลุงก็เริ่มรู้สึกว่าตัวผมโดนหลอกแล้ว
ลุงก็มาโพสต์อีกครั้งว่าสวัสดีครับท่านสมาชิกครับ

เพื่อติดตามเรื่องถูกหลอกเงิน เจ็ดพัน บาทจากผู้หญิงที่ผมรัก

เพราะว่าลุงเนี่ยรู้ว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะ
น่าจะใช้รูปของคนอื่นมาหลอกเอาเงินแล้ว
ค่ะ แต่ลุงก็ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงในภาพเนี่ย
เป็นเจนนี่แบ็คพิ้งนักร้องดังถึงกับโพสต์
ถามบอกว่าเตือนภัยนะครับระวังบัญชีรัฐดาวัน
ใช้รูปสาวคนนี้มาหลอกเงินผมไปเจ็ดพัน
ใครทราบบ้างไหมครับผู้หญิงในรูปชื่ออะไร
ผมรักเธอจริงผมจะไปสู่ขอเท่าไหร่ก็สู้
ก็โดนหลอกแต่ก็รักนะฮะบัญชีรัฐดาวันนี้อะไรนะ
เรื่องนี้ก็สร้างความฮือหาให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่เขาก็รู้ไงว่านี่คือนักร้อง
ไม่น่าจะใช่วันนาอะไรของคุณลุง
แต่ทีนี้ต้องตามต่อไงคุณเพราะว่าคือผู้หญิงคนนี้
บอกว่าใช้ชื่อวันนาแต่ว่าบัญชีที่ให้โอนเงินเป็นชื่อรัฐดาวัน
เราก็ไม่รู้อีกว่าบัญชีที่เอามาใช้น่ะเป็นบัญชีที่จ้างคนมาใช้ชื่อนี้หรือเปล่า
อันนี้คือต้องตรวจสอบกันไปหลายทอดเลยนะ

เจนนี่เอ่ยวันนาเอ่ยรัฐดาวันเอ่ย
แต่ว่าตรวจสอบได้แล้วคือคนในภาพที่ชื่อเจนนี่เป็นนักร้อง
แต่ตัวของวันนากับรัฐดาวันเนี่ยเป็นใครอย่างไรนะฮะ
คุณลุงเอามาโพสต์แล้วก็เตือนเตือนในโลกโซเชียล
แล้วก็ช่วยให้ตามหาผู้หญิงที่หลอกคุณลุงหน่อยนะฮะ
แล้วก็คุณลุงบอกถ้าตามหาเจอเดี๋ยวจะแต่งงานด้วย